ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะตำรวจภูธรสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้กำลังเร่งล่าตัวทหารอากาศนะคะที่ไปก่อเหตุบุกเข้าไปที่โรงพยาบาลสันป่าตอง
แล้วก็จี้ชิงตัวพยาบาลสาวซึ่งเป็นแฟนเก่าจากนั้นก็ขับรถหลบหนีไปค่ะ
ทหารอากาศของค่ายแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
อายุสามสิบสองปีซึ่งเป็นแฟนเก่า
ออกมาจากบริเวณหน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลสรรปะตอง
และนำตัวขึ้นรถหลบหนีไป
จากการสอบสวนพยานในเหตุการณ์ค่ะ
ก็ทราบว่าขณะที่พยาบาลสาวกำลังเดินไปสแกนนิ้วมือที่หน้าห้องฉุกเฉิน

ปรากฏว่าจ่าอากาศเอกนัฐกรแฟนเก่าที่เลิกรากันไปแล้ว
ถือปืนพกสั้นเดินเข้ามาในโรงพยาบาล
สายไปสายมาข่มขู่ไม่ให้ใครมายุ่ง
ก่อนจะใช้ปืนจี้พยาบาลสาวไปยังลานจอดรถ
และยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
โดยมีเพื่อนขับรถยนต์ไม่ทราบสีและทะเบียนมารับแล้วก็หลบหนีไปนะคะ
ทางญาติพยาบาลสาวบอกว่าจากอากาศเอกนัฐกรแล้วก็ฝ่ายหญิงนั้น
คบหากันมาได้ ห้าถึงหก ปี

แต่ว่าฝ่ายชายขี้หึงและใจร้อน
เดือนที่ผ่านมาทั้งคู่เลยตัดสินใจแยกทางกัน
และได้ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจภูทรสรรปะตอง
และฝ่ายหญิงก็คืนของมั่นให้ฝ่ายชายไปทั้งหมดค่ะ
เรื่องต้นตำรวจก็คาดว่าฝ่ายชายน่าจะเข้าใจผิด
คิดว่าอดีตแฟนสาวไปมีแฟนใหม่
แล้วก็เลยตีจากขอแยกทาง
ตัดสินใจก่อเหตุท่ามกลางสายตาแพทย์พยาบาลและคนไข้จำนวนมาก

เพราะว่าผู้ก่อเหตุนั้นมีปืนมาด้วย
ช่วงเช้าที่ผ่านมาพยาบาลสาวโทรศัพท์กลับไปหาผู้ปกครองแล้ว
บอกว่ายังคงอยู่กับแฟนเก่า
ฝ่ายชายนั้นถือปืนติดตัวไว้ตลอดเวลา
แต่ไม่สามารถระบุสถานที่ได้

ก่อนที่สายจะถูกตัดไปค่ะ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
สั่งการให้พันธุ์ตำรวจเอกปรีชาวิมลชัยจิต
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
อำนวยการเพื่อติดตามกรณีนี้ด้วยตัวเอง

ไม่ให้ฝ่ายชายรู้สึกกดดันและคิดสั้นทำร้ายฝ่ายหญิงนะคะ

ผู้ก่อเหตุนั้นยอมปล่อยตัวหญิงสาวแล้ว
เกลี้ยกล่อมของญาติผ่านทางโทรศัพท์
ตำรวจก็จะมีการนัดทั้งสองฝ่ายมาสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งวันพรุ่งนี้ค่ะ